คุณตังโมชนสูตรรอบสองนี้จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ไปร่วมให้คำแนะนำแล้วก็สังเกตการด้วย
จริงแล้วคุณหญิงหมอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้แต่ว่าต้องการจะไปช่วยในฐานะเป็นมนุษยธรรม
เป็นเพื่อนร่วมโลกแล้วก็ไม่สบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคุณหมอนะฮะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เอง
เป็นอดีตภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าการผ่าชนสูตรศพคุณแตงโมรอบที่
สองตามที่คุณแม่อายัดร้องขอไปเนี่ยทำให้ต้องเลื่อนวันชาปนกิจเนี่ยคุณผู้ชม
คุณหญิงหมอยืนยันนะครับว่าเดี๋ยวจะไปร่วมในทีมผ่าชนสูตรนะครับ
เพื่อไปหาสาเหตุการตายของคุณแตงโมหลักหลักแล้วเนี่ยส่วนที่สามารถตรวจสอบได้คือหนึ่ง
บาดแผลที่หน้าและที่ขาว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ นะสามารถที่จะพาดูรอยแตกของกระโหลกได้เลย
แต่ว่าไอ้หาสารพิษต่างเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเสียชีวิตนานจนเกินไปนะฮะ
คุณหญิงหมอยังบอกว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าการหาสาเหตุการตายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ศพเท่านั้น
แต่มันต้องดูส่วนอื่นประกอบด้วยส่วนอื่นประกอบที่ว่านั้นคืออะไรบ้างไปฟังเสียงครับ
คำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะที่ศพค่ะ มันยังอยู่ที่พยานหลักฐานในจุดต่างๆที่มันมีความคลาดเคลื่อนไปตั้งแต่เริ่มต้น ครับ
เช่นบุคคลทั้งห้าในเรือไม่ได้ถูกตรวจทันที แล้วจะบอกได้อย่างไรว่าขณะอยู่บนเรือเมาหรือไม่เมาไอ้พวกนี้ก็สำคัญหมดค่ะ
อันนี้สำคัญมากแล้วแน่นอนทุกคนก็คิดว่าสำคัญแต่ทำไมถึงไม่เอาทุกคนที่อยู่บนเรือไปตรวจหาสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ตั้งแต่ทันทีที่เกิดเหตุ ค่ะอื
ปล่อยมาหลายวันแล้วจะไปตรวจแล้วมันจะเจอได้อย่างไรอันนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนั้นเช่นเดียวกับคุณหญิงหมอนะครับ
คุณหญิงหมอยังพูดชัดอีกว่าหมอเนี่ยอาจไม่ได้เป็นคนลงมือเอามีดไปผ่าชนสูตรศพแต่จะเข้าไปทำงานในฐานะกรรมการเป็นกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน
ในการรวบรวมพยาหลักฐานที่ไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของศพ
แต่มันมีข้อมูลแวดล้อมต่างด้วยเพื่อตรวจสอบว่า
ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยหมายถึงคนทำหน้าที่เอามีดลงชนะสูตรเนี่ย
ทำถูกต้องตามหลักกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
หากพบว่าผู้ปฏิบัติงานหลีกเลี่ยงหรือว่าหลบเลี่ยงการตรวจสอบ
จนทำให้ไม่สามารถเกิดความกระจ่างหรือความไว้วางใจจากสังคมได้
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องนี้ต่อไปครับ
กรณีที่มีแพทย์นิติเวศออกมาตำหนิท่านเนี่ยฮะ
คุณหมอมีความเห็นว่ายังไงครับ คุณหมอท่านนั้นอาจจะเพิ่งจบค่ะนะคะ จริงๆแล้วในระบบงานพวกพวกนี้
ช่วยอะไรมาเยอะแม้ว่าเขาอาจจะมีความรู้ไม่ตรงเหมือนอย่างที่พวกเรามี
แต่สิ่งที่เขาสังเกตเนี่ยคือเขาเขาไม่ได้เป็นฝ่ายฝ่ายจำเลยเป็นฝ่ายใครฝ่ายหนึ่งอะ
แต่เขาเป็นฝ่ายที่ทำงานให้กับเรื่องของคนตายประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็ควรรับฟังเอาไว้เชื่อว่าสิ่งที่ มูลนิธิได้เห็น นะคะเป็นประโยชน์
และหลายครั้งในอดีต มูลนิธิเนี่ยที่ได้ทำให้เก็บหลักฐานเหล่านี้ให้เราเห็นค่ะ ครับ
เราอาจจะขอโทษแทนก็แล้วกันว่าอย่างนั้นเถอะ
สิ่งที่คุณหมอพูดขอโทษแทนหมายถึงว่ามีแพทย์นิติเวชท่านหนึ่ง
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของรอยแผลต่างตั้งข้อสังเกตต่าง
แล้วก็ตำหนิว่าจะให้สัมภาษณ์นักข่าวทำไม
และนักข่าวจะไปสัมภาษณ์ทำไมทำไมไปสัมภาษณ์หมอนิติเวศ
จะมารู้ก่อนหมอนิติเวศได้อย่างไร
แต่สุดท้ายก็เคารพกู้ภัยนะเขาทำงานด้วยกันมา
แต่ว่ามันก็เป็นการติติงการทำงานของกู้ภัย
ซึ่งจริงแล้วพี่ไทยเองกู้ภัยเองเขาก็เห็นศพ
เขาก็เลยสามารถที่จะสังเกตสังกาได้ว่า
ศพรอยแผลอย่างนี้มันไม่ใช่ปกติแน่
เอาจริงคุณไทยเองเนี่ยทำหน้าที่ในการเก็บร่างเก็บศพมานาน
ก็เห็นมานานว่าศพไหนเนี่ยอุบัติเหตุเป็นยังไง

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่เห็นเหมือนกับที่ผ่านมา
ซึ่งถ้าคุณไทยไม่พูดเรื่องนี้มันอาจจะถูกลบเลือนหายไปก็ได้
ใช้คำว่าตั้งข้อสังเกต
ถูกต้องสุดท้ายเห็นไหมคุณหญิงหมอต้องมาขอโทษแทน
นะฮะแล้วก็ต้องทำการอายัดศพแล้วก็ผ่าชนสูตรใหม่นะครับ
ทั้งนี้หลังจากที่ได้รับหนังสือจากคุณแม่คุณแตงโมไปแล้ว
ทันทีครับโดยประธานกรรมธิการได้มีหนังสือไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็สพเมืองนนทบุรีเพื่อเชิญไปให้ข้อมูลในวันจันทร์
แต่ทั้งหมดทั้งสองหน่วยงานแจ้งว่าไม่สามารถจะมาได้เพราะติดภารกิจ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปเป็นวันไหนนะครับติดตามกันต่อนะครับ
ภายในหนึ่งเดือนน่าจะทราบผลการชนสูตรรอบที่สองนะครับ
ทีนี้คุณก๊อฟบอกว่าภายในเวลาหนึ่งเดือน
แล้วก็กำหนดการที่จะผ่าชนสูตรครั้งใหม่ยังไม่ได้กำหนดออกมา
ทีนี้หลายคนเป็นห่วงสภาพศพนะคะเพราะว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเหมือนกันเนี่ยนะคะหลายคนเป็นห่วงสภาพศพว่าจะยังมีความเหมาะสมสำหรับการผ่าชนสูตรหรือไม่ทีนี้เรื่องนี้นะคะประธานกรรมการ
คลองหลวงค่ะออกมายื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเก็บรักษาศพของคุณตังโมให้
เพื่อให้พร้อมต่อการชนะสูตรเพราะถือว่ามีความสำคัญนะคะ
ถ้าสภาพศพเนี่ยมีความคงสภาพได้การผ่าชนะสูตรจะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ
คุณวิโรธสุริยะเสนีค่ะเป็นเจ้าของสุริยาหีบศพ
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าทางสุริยาหีบศพพร้อมอำนวยความสะดวก
เรื่องของการเก็บบรรจุศพของคุณแตงโม
ในช่วงหลังจากที่ขนย้ายออกมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรอชันสูตร
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
สุริยาหีบศพมีความพร้อมเรื่องของการจัดสถานที่เก็บบรรจุร่างของคุณแตงโม
ยืนยันความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เบื้องต้นประสานคุณแม่ทางแตงโมแล้ว
ตอนนี้คุณแม่อยู่ระหว่างปรึกษากับผู้ที่เกี่ยวข้อง
หากคุณแม่ตอบตกลงที่จะให้ทางสุริยาหีบศพช่วยเหลือ
ยินดีมากค่ะยินดีจะนำร่างของคุณตังโมมาเก็บรักษาไว้ให้
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
แล้วจุดที่ เป็นจุดที่เก็บศพนี้นะคะก็ไม่ห่างไม่ห่างนัก
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เอาล่ะมีให้ติดตามกันหลายแง่มุมในเรื่องของคดีนะคะของคุณแตงโมแต่ว่า